นี่นะฮะคือเมื่อวานนี้เก้าร้อยกว่า

ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ
ผู้ติดเชื้อเกินหนึ่งพันรายเป็นวันแรกนะฮะ

นายแพทย์โอภาษย์การกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค
รายงานพบผู้ป่วยรายใหม่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบห้า ราย
แบ่งเป็นผู้ป่วยจากระบบบริการ เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ราย
จากการคัดกรองเชิงลุก ห้าร้อยสามสิบเจ็ด ราย
เป็นผู้เดินทางมาจากต่างประเทศเก้ารายนะครับ
จำนวนผู้ป่วยสะสมของไทยตอนนี้
คือ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบ ราย
ถ้าไปดูแผนที่ประเทศไทยนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้ป่วยรายใหม่ ใน สี่สิบสอง จังหวัดนะฮะ
แต่ว่ามีการระบาดที่มีผู้ติดเชื้อมากกว่าหนึ่งร้อยรายตอนนี้
เนี่ยมีอยู่เก้าจังหวัด
จากผู้ป่วยรายใหม่ระลอกนี้นะครับ สี่สิบสอง จังหวัดนะครับ

กรุงเทพเชียงใหม่ชนบุรีสมุทรปราการนราธิวาส
ประจวบคิริขันสมุทรสาครปฐุมธานีและสะแก้ว
ส่วนใหญ่แน่นอนว่าระลอกนี้เกิดจากนักเที่ยว
ไปเที่ยวสถานบันเทิงแล้วติดเชื้อ
บางคนติดเชื้อเที่ยวที่กรุงเทพ
กลับไปบ้านที่ต่างจังหวัดไปติดเชื้อ
กระจายไปสู่คนในครอบครัวก็มีนะครับ
เพราะฉะนั้นนะครับทางอธิบดีกรมควบคุมโรคนะครับ
ท่านบอกว่าหากเราสามารถตัดวงจรการเดินทางได้

และขอให้มั่นใจว่าแม้ช่วงนี้จะเป็นช่วงวันหยุดสงคราน
แต่เจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุข
แพทย์พยาบาลทุกหน่วยไม่ได้หยุดนะครับ
ยังคงเดินหน้าฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า กันอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ในประเทศครับ ไม่จำเป็นจะต้องพ่นฆ่าเชื้อใน จังหวัดเหล่านี้จำเป็นจะต้องมีมาตรการในการควบคุมการเคลื่อนที่ของคนไม่ว่าคนเข้าคนออกมาตรการควบคุมจุดเสี่ยงต่างๆไม่ว่าจะเป็นสถานบันเทิงหรือจุดที่มีการผมใช้คำง่ายๆแล้วกันนะครับมีการจัดงานปาร์ตี้ระหว่างบุคคลก็ตามอย่างเข้มงวดนะครับเพราะว่า
จะเป็นจุดที่เราทราบอยู่แล้วว่ามีการแพร่ระบาดของโรคได้อย่างกว้างขวางทั้งจุดเสี่ยงพฤติกรรมเสี่ยงและบุคคลเสี่ยง ด้านนายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาติโฆษกกระทรวงสาธารณสุขก็บอกนะคะว่าที่ประชุม อี โอ ซี กระทรวงสาธารณสุขคาดว่าแนวโน้มผู้ติดเชื้อเนี่ยน่าจะมีมากกว่า หนึ่งพัน รายต่อวันค่ะเลยมีการเสนอมาตรการนอกจากการปิด
ถานบันเทิงก็คือเพิ่มมาตรการควบคุมโรคอย่างเข้มข้น ปิดพื้นที่เสี่ยง ยกเลิกกิจกรรมเสี่ยง ครับ
ลดการรวมตัวให้ไปทำงานที่บ้านหรือว่า work from home ขอความร่วมมือประชาชนปรับเพิ่มพฤติกรรมป้องกันโรคด้วยนะคะ ส่วนประเด็นเรื่องของเตียง
มีการเพิ่มกลไกการทำงานให้บริหารจัดการได้ดีขึ้นแล้ว

ขอยืนยันด้วยข้อมูลทางระบาดวิทยา

ทั้งวัคซีนแอสตราเซเนกาและซีโนแวค

วันนี้ก็คือถ้าลดวงจร

ใช่ค่ะใช่ไหมอืมอ่าล่าสุดนี่เรื่องของห้างเนี่ยนะฮะ
เรื่องของห้างเขาประกาศออกมานะครับ ประกาศเรียบร้อยแล้วนะคะ
ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป สิบห้า เมษายน ทั้งศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้า
จะปิดเวลาสามทุ่มนะคะ สามทุ่มค่ะ สามทุ่มนะฮะ
ใครต้องออกไปซื้อของซื้อของอาหารอะไรมาประกอบที่บ้าน
กำหนดเวลาดูเวลากันดีดีนะคะครับโดยนายยนโภคทรัพย์
ประธานสมาคมผู้ค้าปลีกไทยเป็นคนแจ้งเองเลยนะคะว่า
สมาคมผู้ค้าปลีกไทยและสมาคมศูนย์การค้าไทยเนี่ย
ขอประกาศยกระดับมาตรการการเฝ้าระวังการระบาดโควิดในรอบนี้
ซึ่งสมาชิกสมาคมทั้งสองแห่งและภาคีเครือข่ายทั่วประเทศจะเพิ่มมาตรการเข้มข้น
ในการคัดกรองผู้บริโภคเข้าศูนย์การค้าและห้างสรรพสินค้า
เพิ่มเป็นระดับสูงสุดและประกาศปิดศูนย์การค้าและห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศเนี่ย
สามทุ่ม แต่ที่เมื่อก่อนเนี่ยเปิดถึงสี่ทุ่ม สามทุ่มครึ่งบ้างสี่ทุ่มบ้างเอาเป็นว่าทุกห้างนะตอนนี้ปิดสามทุ่มนะคะแล้วก็จะขอให้ดำเนินคงมาตรการนี้เอาไว้จนกว่าจะมีการประกาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ทุกวันค่ะ ครับอืม ทุกวันนะฮะ เพราะบางห้างเนี่ย
เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็มี อันนี้หมายถึงห้างนะฮะห้างสรรพสินค้านะครับ ใช่ค่ะ ศูนย์การค้าและห้างสรรพสินค้านะพวกร้านสะดวกซื้อน่าจะยังเปิดได้อยู่